คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คู่หวานต้องบอกว่าเป็นคู่รักในวงการบันเทิงนะคะ
แต่งงานกันมาก็เกือบจะสองปีแล้วสำหรับฟุ๊กจิระแล้วก็แอปเปิ้ลศรีเสงียน
แต่แต่งงานกันมาก็นานยังไม่มีเบบีกันสักทีนึงคือคู่นี้เนี่ย
เขาพยายามมากเลยนะคุณล่าสุดค่ะลงทุนบินไปสวีทกันที่สวิสเซอร์แลนด์
แต่ก็ไร้ผลยังไม่สามารถมีเบบีได้ร้อนใจจนต้องปรึกษาแพทย์
ใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยรวมไปถึงพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร
แล้วก็ไปเช็คดวงหมอดูคนดังหาวิธีปั๊มลูกกันแบบสุดฤทธิ์เลยล่ะค่ะ
ไปสวิตไม่มีโอกาสทำน้องสวิตเลย มันเหนื่อยมันมัน มันแบบว่ามันเที่ยวเยอะฮะ
ไปหลายเมืองก็ได้ความสนุกสนานกลับมาแล้วก็ได้ความผ่อนคลาย
กลับมานี่ก็อาจจะมีอะไรที่แบบน่าจะดีครับผม
อยากให้ได้แบบภายในเดือนสองเดือนนี้เพราะว่ามันจะได้ทันปีกุลด้วยครับ
ปรึกษาหมอดูเยอะมากนะครับว่าลูกควรจะเกิดเมื่อไหร่หมอดูนะครับ
ปีนี้ดีปีนี้ดีสุขภาพแข็งแรงแต่มันก็มีปัญหาทั้งทั้ง
ทั้งแฟนเราทั้งเรามีทั้งคู่แบบแฟนเราก็มีปัญหาจุดหนึ่ง
มีปัญหาจุดหนึ่งก็ค่อยแก้กันมาเรื่อยตอนนี้หน้าที่ของแฟนก็บำรุงไข่ไป
เพราะตอนแรกทำวิธีการทางวิทยาศาสตร์วิธีแรกแบบมันจะมีเป็นขั้นนะครับ
ขั้นแรกไม่ไม่ติดก็ลองขั้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับเลือกเพศคงไม่ได้ฮะ
เพราะว่าอายุของเปิ้ลด้วยยังไม่ถึงเกณฑ์
ก็ถ้าเกิดว่าได้เพศไหนก็โอเคหมดขอให้ติดก่อนตอนนี้ครับผม
ก็ต้องลองกันหมดทุกวิธีทางนะคะล่าสุดก็เนี่ยแหละ
ใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเช็คดวงขอพรไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หาวิธีสวีทกันยังไงก็แล้วเบบียังไม่มา
เอานะใจเย็นรออีกหน่อยเดี๋ยวมาแน่นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมอเขาเก่งถูกไหมคุณ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะให้พ่อฟลุ๊กเนี่ยฟิตเยอะแล้วกันนะคะ